คุณผู้ชมฮะเรามาดูคลิปนี้กัน
ขับรถขับราบนท้องถนนเราก็ต้องเข้าใจหัวอกคนอื่นเขาด้วย

แต่มาดูนี่ฮะถนนเส้นนี้กลายเป็นว่ามีรถสามคันแหมเปิดเลนพิเศษ
ขับกันมาเองเลยทำให้ขวางทางคนที่จะขับสวนไป
คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะฮะคนที่ขับสวนไปเนี่ย
เขาถามว่าคุณไปซื้อใบขับขี่มาจากไหนนะฮะไปฟังไปดูคลิปกันนะฮะ ถนนสองเลนครับสองเลนไม่ได้สามเลน ไปสอบใบขับขี่ประเทศไหนมานี่ประเทศไทย
โอ้ยเชื่อเขาเลยนะฮะ
มันก็ทำให้ติดทั้งซอยแบบนี้
นี่มอเตอร์ไซค์เขาถ่ายจากกล้องติดหมวกได้เนอะ ใช่ฮะ
แล้วเขาก็เดินด่าไปทั่วเลยนะฮะบอก โอ้ยพวกคุณเนี่ยขับรถกันมายังไงพอ ค่ะ
นะฮะพอเปิดทางเท่านั้นแหละ
คันหลังแหม ตามมาหมดเลยจนมันไปไหนกันไม่ได้นะฮะ ทางจะไปก็ไปไม่ได้ทางจะสวนไปก็สวนไม่ได้ตามหมดอะ ค่ะ
แล้วยังไงคุณมันก็ค้างคากันอยู่ในนี้ แล้วจะไปกันยังไงขณะมอเตอร์ไซค์ยังไปไม่ได้เลยคุณ
นี่ดิฉันดูนี่เอาไม่ใช่แค่สามคันแล้วนี่คะนี่มันห้าคันหกคันแล้วน่ะยาวเลยอะ
คือมันกี่หมายถึงว่า ยาวคือ รถ ตามๆกันมาเนี่ยยาวเลยแต่ที่บอกสามคันคือมันเป็นสามคันที่ปิดขวาง ใช่ค่ะนี่ที่เขามา เปิดเลน
เป็นสามควันด้านขวางเหรอ เนี่ยคันดำเริ่มแต่คันดำตรงค่อมเลนอยู่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ โอ้โห
แล้วคุณหมายถึงข้างหรือข้างหลัง ไม่ไม่ยาวไปข้างหลังเลยเพราะว่าตามคันดำเนี่ยหลายคันเลย
แต่ว่าในคลิปเขาหมายถึงข้างตัดขวางถนนตัดขวางคุณมากันแบบจริงถนนมีสองเลน

มันก็เลยอยู่เต็มหมดทุกพื้นที่ถนน
นี่แหละฮะก็เลยโดนด่าไปตามกันแล้วครับ
สำหรับคนที่ขี่เปิดเลนมาขับเปิดเลนกันมาแบบนี้นะฮะ
หนุ่มขี่รถบิ๊กไบท์ก็คือคุณสมศักดิ์ศรีสันได้ถ่ายคลิปเอาไว้บอก
คนไทยขับรถเก่งเหลือเกินนะฮะ

ก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามไปพูดคุยกับคุณสมศักดิ์ผู้โพสต์
คุณสมศักดิ์เล่าให้ฟังว่าผมเดินทางไปทำธุระแถวสุรวงศ์
ต้องผ่านถนนเส้นดังกล่าวซึ่งเป็นถนนสองเลน
แต่ดันมีรถยนต์เปิดเลนพิเศษและขับตามกันมา
มันขวางช่องทางการจราจร
อย่าว่าแต่รถยนต์เลย
รถจักรยานยนต์ยังไม่สามารถที่จะผ่านไปได้เลย
จะเดินผ่านไปยังเดินยากเลยนะฮะ
แถมยังนี่อีกมีที่จอดที่เจิดอยู่ข้างทางอะไรกันอีก

คนขับที่ขับรถเปิดเลนส์พิเศษกันมาเนี่ย น่าจะฟังผมด่าอยู่แหละ
แต่ก็เห็นเล่นโทรศัพท์ตากแอร์ฉ่ำอยู่ในรถ
ไม่เห็นใจมอเตอร์ไซค์เลยคือเข้าใจป่ะ
เข้าใจเข้าใจข้างหลังนี่ไง
ทำแบบนี้กันได้ยังไงไปสอบใบขับขี่ที่ประเทศไหนมา
เขาก็ระบายให้กับนักข่าวทีมข่าวของเราฟังใหญ่เลยนะ
เขาก็ได้แต่เดินด่าไปแบบนี้แหละนะฮะ
แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับไม่มีใครกล้าเปิดกระจกลงมา

ไม่มีใครตอบคำถามเขาเลยว่าคุณไปสอบใบขับขี่ที่ไหนมา
ชาวเน็ตนะพอเห็นคลิปนี้นะโอ้แสดงความคิดเห็นตำหนิรถเหล่านี้ใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะเคยไหมเวลาขับรถไปบนท้องถนนแล้วเจอเปิดเลนส์พิเศษแบบนี้
อย่าเลยนะฮะคุณไม่คิดถึงคนที่เลนสวนเข้าไปหรือไงนะฮะ
แล้วพอเปิดเลนมาได้อีกคันก็ตามมาอีกคันก็ตามมา
มันก็จะถอยไปไหนกันไม่ได้อีกนะฮะ